พอเข้าไปถึงลุงยามก็จะมาเปิดประตูให้
แล้วก็ปั่นจักรยานพาไปที่ลานจอดรถค่ะ
ตอนแรกเราจะเข้าไปในส่วนของคาเฟ่ก่อนนะคะ
พอเราไปสั่งอาหารเราจะได้รับบัตรในการเข้าชมคฤหาสน์ฟรีค่ะ
แต่ที่เนี่ยเมนูมีไม่เยอะเลยนะคะ เราชิมแล้วอร่อยทุกอย่าง
ที่สำคัญก็คือราคาไม่แรงเลย
จากนั้นเราก็จะเดินไปเที่ยวที่คฤหาสน์กันนะคะ
คฤหาสน์ที่นี่มีสองชั้นค่ะ เราสามารถไปได้ทั้งสองชั้นเลย

เพิ่งเคยเห็นคาเฟ่ที่มันยิ่งใหญ่อลังการ
สุดก็ภาพนี้งานนี้นี่แหละครับ
กี้คุณต้องถือฉลอมเข้าไปแล้วนะ
ใช่แล้วคุณก็ทำตัวเป็นพจมาน

นี่คือสถานแห่งบ้านใบตอง

คุณผู้ชมดูสิคฤหาดใหญ่อย่างนี้

เรื่องของเรื่องเขาจะมีคาเฟ่อยู่อีกส่วนหนึ่งนะ
คุณเปิดประตูเข้าไปแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ไปสั่งกาฟงกาแฟให้เรียบร้อย
ร้านนี้ชื่อว่าร้านคาเฟ่ลูกคุณหนู

ที่เป็นทุ่งนาที่เห็นไปเมื่อสักครู่ตอนขับรถเข้าไป
อยู่ในหมู่บ้านกุฎน้ำใสหมู่ที่สี่
ตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
เขาคิดอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับว่า
ถ้าหากมาที่นี่แล้วเนี่ยอยากจะให้ไปเดินชม
คฤหาดใหญ่โตแบบนี้
สวยงามมากมูลค่าตั้งสามร้อยบาท
ถามว่าถ้า จะเข้าไป เดิน เที่ยว ชมเนี่ย ไปได้ตลอดเลยไหม?ให้ สวยๆนะคะ อัน นี้พอปิดไปมัน ทำงาน

ถ้าไปที่คาเฟ่แห่งนี้ไปสั่งกาแฟอย่างที่ผมบอก

แล้วคุณเนี่ยจะได้บัตรเข้าชมคฤหัสฟรี
ซึ่งในวันธรรมดาจะมีอยู่สองรอบก็คือ
ช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงสี่สิบห้า
เดินเล่นให้เต็มที่สี่สิบห้านาที
ช่วงที่สองบ่ายสามจนถึงบ่ายสามสี่สิบห้า

ที่คุณจะได้เดินเล่นชมอยู่ในคฤหาส
ราคาสามร้อยล้านบาท
ช่วงเวลาที่มีแนะนำฮะ

หม่อมแม่คะหญิงว่าวันนี้อากาศมันร้อนนะคะอะ
มีใหญ่แต่ว่า

พี่หญิงใหญ่คิดว่าเราควรจะต้องไปหาอะไรเย็นๆดื่มแล้วค่ะคุณน้อง ใช่

ไม่ได้เป็นชายกลาง ไม่ใช่ หน้าอย่างนี้เป็นชายกลางไม่ได้
โอ้โหน่าสนใจน่าไป
ไปทำคอนเทนต์ มีโอกาสลองไปกันดูนะครับ
คำคุณอ่านชื่อเขา
มันอ่านยากอะอ่านผิดขออภัยนะแต่ก็ประมาณนั้นแหละ
ต้องผิดแน่นอนค่ะขออภัยไว้นะที่นี้เลยแล้วกันนะคะ